มาดูเรื่องราวของคุณแม่ท่านนี้กันหน่อยนะครับ

ถูกตำรวจจับในคดียาเสพติด

และทีนี้มันต้องขึ้นไปชั้นสี่คุณ
คุณแม่รีบวิ่งขึ้นบันได

จนกระทั่งถึงชั้นสามคุณแม่จับหน้าอกด้านซ้าย
และอยู่ล้มลงไปหมดสติทันที
กู้ภัยต้องมาช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมคุณแม่ท่านหนึ่ง
รู้ว่าลูกชายถูกจับในคดียาเสพติดนะ
ตกอกตกใจรีบออกมาจากบ้าน

พอมาถึงชั้นสามก็กลายอยู่ในสภาพนี้นะครับ
กู้ภัยสว่างพรกุศลช่วยกันปั๊มหัวใจเลย
คุณแม่ท่านนี้ชื่อว่านางบุญญาพรอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
ก็เป็นลมหมดสติอยู่บริเวณบันไดชั้น๓
ภายในสพเมืองระยองนะครับ
หลังจากคุณแม่เกิดอาการช็อกหัวใจ

ทางด้านของตำรวจก็คอยลุ้นนะคุณนะ

ใช้เวลาในการปั๊มหัวใจประมาณสามสิบนาที
จึงสามารถที่จะกู้ชีวิตขึ้นมาได้นะครับ
ลูกสาวของคุณแม่บุญญาพรเล่าให้ฟังบอกว่า
พาคุณแม่มาเยี่ยมน้องชายอายุยี่สิบเก้าปี
เพราะว่าน้องเพิ่งถูกตำรวจจับกลุ่ม

ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองระยองนะครับ
แล้วก็นำตัวของน้องชายมาสอบสวนที่ชั้นสี่ของโรงพัก
พอแม่รู้ข่าวแม่ก็รีบออกจากบ้าน

แม่พยายามจะขึ้นไปหาน้องชายให้ได้เลยนะ

และแถมยังป่วยด้วยโรคหัวใจ
ความดันเบาหวานแต่ละโรคมาครบเลยนะครับ
แต่ด้วยความรักความห่วงแหละที่มีต่อลูกชายฮะ

รีบเดินจ้ำขึ้นบันไดไปทันที

แล้วก็ล้มฟุบลงไปหมดสติ
เหมือนคนหัวใจวายนะฮะ
ลูกสาวก็ทำอะไรไม่ถูกได้แต่ร้องตะโกน
ขอความช่วยเหลือจากตำรวจแล้วก็ประสานกู้ชีพมาช่วยเหลือ
อาการของแม่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ลูกสาวบอกว่าอยากจะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคน
ตำรวจทั้งกู้ภัยที่ช่วยเหลือแม่จนฟื้นขึ้นมาได้
ล่าสุดนะคุณนะอาการของคุณแม่บุญญาพรเนี่ย
พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังคงพักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลระยอง ทางด้านของรองสารวัตรสืบสวน
สพเมืองระยองก็บอกว่าทางฝั่งลูกชาย
ก็ยอมรับสาภาพว่าเสพยาเสพติดมาจริง
ตำรวจกำลังจะส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลนะครับ
พอผู้เป็นแม่ทราบข่าวก็รีบมาหาลูกด้วยความเป็นห่วง
แล้วก็เกิดอาการเป็นลมหมดสติเหมือนคนหัวใจวาย
ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันตำรวจบอกเพราะว่าเห็นเหตุการณ์ต่อหน้านะครับ
ทีนี้ต้องถามต้องถามตัวลูกชายของคุณแม่นะว่ารู้สึกยังไง
ลูกชายบอกกับทีมข่าวด้วยท่าทีที่สำนึกผิด
แล้วก็อยากจะขอโทษแม่ด้วยนะฮะ วันแม่เนี่ยเราจะพูดอะไรถึงแม่ไหม จะจะจะขอโทษ ขอโทษแม่นะ เรารู้ไหมว่าแม่เราเป็นโรคไม่สบายหลายอย่าง จะขอโทษแม่

แต่ว่าการขอโทษที่สำคัญที่สุดคือการเลิกติดยาเสพติดนะครับ